คุณผู้ชมมาดูคดีนี้เป็นคดีใหญ่ของวันนี้เลยนะคะ
เป็นคดีที่โอ้โหเขย่าวงการศรีกากีด้วยค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ช่วงสี่ทุ่มกว่านะคะมีเหตุยิงกันแล้วก็มีคนเสียชีวิตถึงสี่ศพ
ยิงกันเนี่ยเกิดขึ้นแถวแถวพระรามสาม จุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มันเป็นประเด็นตั้งต้นเลยเพราะจุดที่เกิดเหตุที่ยิงกันตายเนี่ยนะ
เป็นลักษณะของการลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนัน ผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ครับ
แล้วสี่ศพที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจด้วย
นี่ค่ะเรื่องนี้ต้องมีการขยายผลกันหลายเรื่องเลยแต่อยากให้ดูภาพนี้ก่อนนะคะ
คือเหตุการณ์เนี้ยเสียชีวิตสี่ศพเป็นผู้ชายสองผู้หญิงสอง
คือหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตเขาเป็นสาวชาวกัมพูชา
เขาทำงานในสถานที่เกิดเหตุคนใกล้ชิดบอกว่า
เขาทำงานในลักษณะของการเป็นพนักงานแจกไพ่ครับเนี่ยนะคะ
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเกิดขึ้นที่บ้านของหญิงสาวชาวกัมพูชาที่เสียชีวิต

เดี๋ยวค่อยไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ของคดีนี้นะคะ
เพราะว่าภาพนี้มันเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นหลังเกิดเหตุ
นี่คือสามีของสาวชาวกัมพูชาที่เสียชีวิตค่ะครับ
คนใกล้ชิดบอกว่าวิญญาณของภรรยาที่เสียชีวิตเนี่ยมาเข้าสิง
ก็เลยนั่งร้องไห้แบบนี้แต่เสียงที่ออกมาเหมือนกับเป็นเสียงผู้หญิง

ญาติก็เลยมาปลอบแล้วก็รับปากบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลลูกให้

ไม่ต้องเป็นห่วงนี่นะคะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่พระรามสามที่กรุงเทพ

ใช่ค่ะเธอโดนลูกหลงเดี๋ยวเรามาลำดับเหตุการณ์กัน

นี่เป็นเหตุใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับมันก็เป็นคำถามตามมาแหละว่า
โอ้โหเปิดบ่อนเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว บ่อนมัน มันมีได้แบบไหนอะไรยังไง ใช่ค่ะ
นะแล้วไปยิงกันตายสี่ศพได้ยังไงไล่เลียงแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เราดูภาพก่อนนะนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เมื่อวานเนี้ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มมีข่าวว่าเขายิงกันในบ่อนเนี่ย
ตั้งแต่สามทุ่มนะครับ ภาพในบ่อนบ่อนนี้นะครับ
ตามรายงานคือบอกว่าบ่อนของเฮียตี้นะเฮียตี้เนี่ย
บ่อนเนี้ยตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งถนนพระรามสาม
ซอยหกสิบหกแขวงช่องนนทรีย์เขตยานาวากรุงเทพ มีเหตุยิงกันตายสี่ศพเมื่อคืนนี้นะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะภาพด้านในเนี่ย มันมีน้อยมาก
เพราะเหตุเกิดสามทุ่มตำรวจเข้ามาเข้าไปเคลียร์พื้นที่ด้านใน
กว่าที่ทางกู้ภัยจะมาเอาศพคนที่ถูกยิงกันยิงกันเสียชีวิตสี่ศพออกเนี่ยตีสามตีสี่นู่น
แต่นี่ครับทุกผู้ชมครับ ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพในบ่อนแห่งนี้นะครับ
มีตำรวจด้วยนะครับพันธุ์ตำรวจรีวัฒเศษ สำเนียงประเสริฐ
อายุสามสิบสองปีชื่อเล่นชื่อแม็กซ์นะแม็กซ์แบบล้อแม็กซ์นะฮะ
เป็นสารวัตรสอบสวนสนสแหมดำอยู่ในบ่อนแห่งนี้ด้วยนะครับ
คนที่สองคือนางสาวพีรยานะครับ คนนี้อยู่ในบ่อนนะฮะ
แล้วตรงนี้นะครับจุดตรงนี้เนี่ยเป็นในห้องน้ำของบ่อนนะครับ
มีอีกหนึ่งศพคือนายถาวรศรีสดอายุห้าสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นคู่กรณีของ สล็อตแม็กซ์นะฮะ
อีกศพหนึ่งคือชาวกัมพูชานะครับเป็นผู้หญิงชื่อนางเมาสเลเป่า
อายุยี่สิบเก้าปีเป็นพนักงานของบ่อน
ทั้งสี่ศพอยู่ตามจุดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเราไปดูภาพเนี่ยนะฮะจะเห็นว่ามีศพของนางสาวพิรยา
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงขายาวสีดำอยู่ตรงนี้
เป็นภาพนิ่งภายในพื้นที่นะครับ เราชี้ไว้แล้วนะครับ
ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมครับที่พบศพของนางสาวพิริยาเสียชีวิตอยู่นะฮะ
แล้วก็จะเห็นว่าจะมีกลุ่มผู้ชายเนี่ยเยอะแยะไปหมด ไม่รู้เป็นใครนะ
ลักษณะเหมือนกับมีการเคลื่อนย้ายสิ่งของเคลียร์พื้นที่ต่างเก้าอี้นี่นะ
หากสังเกตดีดีจะเห็นว่ามีเก้าอี้สองแบบด้วยนะครับแบบไม่มีพนักก็มี
สำหรับพนักงานนั่งอีกแบบหนึ่งเป็นเก้าอี้บุหนังอย่างดี
คาดว่าเป็นสำหรับลูกค้าที่วางอยู่นะครับนอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ในภาพนี้ ยังมีรถเข็นเครื่องดื่มมีแก้วน้ำมีน้ำดื่ม
มีขนมขบเคี้ยววางอยู่บนพื้นขาวด้วยนะ
แล้วเห็นแผ่นขาวนั่นไหมครับเหมือนกับเป็นกระดาษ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
มีโทรทัศน์ด้วยนะ มีโทรทัศน์ด้วยนะครับ
จอทีวีนะครับติดอยู่ที่ผนังสามจอ
มีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่รอบทิศทางเลยนะครับ
มีเครื่องปรับอากาศมีเครื่องฟอกอากาศอีกหลายเครื่องนะครับ
ไฟเนี่ยโอ้โหเต็มเลยนะจากข้างบนเพดานเนี่ย
สะท้อนมาถึงข้างล่างที่พื้นอะนะเต็มไปหมดนะฮะ
เชื่อว่าจุคนได้เยอะนะแต่ว่าจะมีเอาไว้ทำอะไรแบบไหนอะไรยังไง
ดูจากลักษณะของพื้นที่แล้วขาดไปก็แค่โต๊ะเล่นพนัน
หลายคนเห็นภาพบอกโอ้โหนี่มันบ่อนแน่นอน
เขาเป็นใครอะไรยังไงตอนที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่กันไปทำอะไรยังไงนะครับ
ภาพทั้งหมดนะครับจะเห็นกลุ่มคนจำนวนนึง
มีการเคลื่อนย้ายสิ่งของนะครับ
นี่เป็นการเข้าไปหลังจากเกิดเหตุมีการยิงกันแล้วนะ

หรืออาจจะเป็นเพราะว่าต้องไปเคลียร์อะไรออก
ให้มันมองไม่เหมือนกับเป็นบ่อนหรืออะไรยังไง
อันนี้มันก็เราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แต่มันก็จะมีภาพทั้งช่วงหนึ่งกับช่วงที่ผ่านไป
ของบางอย่างยังอยู่ของบางอย่างที่หายไป
แต่สิ่งที่น่าสังเกตที่สุดก็คือ
สิ่งที่มีการเคลื่อนย้ายกันหลังสุดเนี่ย
มันกลับกลายเป็นศพนะ
ระหว่างที่เขาไปเคลื่อนไปย้ายกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าโต๊ะเก้าอี้ของต่างมีบันไดปีนขึ้นไปอะไรพวกนี้นะครับ
ไม่รู้จะไปเอาอะไรออกอะไรยังไงบ้างอะ
มีภาพก่อนเคลื่อนย้ายสิ่งของท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
กับอีกภาพนึงเนี่ยภาพหลังเคลื่อนย้ายสิ่งของออกหมดเนี่ย
ของมันจะหายไปหลายอย่างเนี่ยนะครับ
แต่สิ่งที่ยังอยู่เนี่ยจะยังเป็นผู้ที่ยิงกันแล้วเสียชีวิต
มีสองคนถูกลุกหลงนะมีสองคู่เขายิงกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ จะเห็นศพของสารวัตรแม็กซ์นะฮะสารวัตรแม็กซ์นะฮะ
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงเสาใกล้เคาน์เตอร์
ส่วนนางเมาที่เป็นพนักงานสาวชาวกัมพูชาเสื้อสีเหลืองนะครับเสียชีวิตอยู่กับโต๊ะบาคาร่าเลยนะฮะ ที่เราวงไว้ครับเพราะว่าเขา
นักงานแจกไพ่ ในภาพไม่เห็นนายถาวรนะครับเพราะว่านายถาวรคู่กรณีกับสารวัตรแม็กซ์เนี่ย
เขาไปถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่จุดที่เป็นห้องน้ำ
มันจะอยู่ใกล้ใกล้กันอะแต่ว่าไม่มีภาพออกมาตรงเนี้ย

ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะลำดับเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะ
จากการสอบสวนขยายผลนะคะ ได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุก็คือช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจได้รับแจ้งเหตุสี่ทุ่มครึ่งไปถึงจุดเกิดเหตุสี่ทุ่มสี่สิบห้านะคะ
คือก่อนเกิดเหตุประมาณสามทุ่มครึ่งเนี่ย
นบรรยากาศในบ่อนแน่นอนอลละหมานจังหวะนั้นค่ะนายถาวรเหมือนกับคลุ้มคลั่ง
หันปากกระบอกปืนสาดกระสุนใส่ในเอซึ่งมีความใกล้ชิดกับสารวัตรแม็กซ์
ที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะแต่จังหวะนั้นในเอวิ่งไปหลบอยู่ที่หลังของนางสาวพีรยา
ที่อยู่ใกล้ใกล้กันเธอก็เลยโดนกระสุนไปด้วย
เสียชีวิตเป็นศพที่สอง แต่เหตุการณ์ก็ยังต่อเนื่องค่ะเป็นช่วงชุลมุนค่ะ
ในเอยังวิ่งหนีตายนะคะคราวนี้ไปหลบหลังนางเมา
ที่เป็นชาวกัมพูชาซึ่งเป็นพนักงานบ่อนนั่งอยู่ที่โต๊ะบาคาร่า
นายถาวรก็เลยเหนียวไกลตั้งใจจะยิงใส่ในเอนี่แหละ ครับ
แต่ในเอไปอยู่หลังนางเมาไงคะกระสุนก็เลยไปโดนนางเมา
กลายเป็นว่านางเมาเสียชีวิตเป็นศพที่สาม หลังจากนั้นค่ะ
ถาวรก็วิ่งเข้าไปที่ห้องน้ำที่อยู่ใกล้ใกล้แถวนั้น
บอยกาดของบ่อน ซึ่งรับผิดชอบกะกลางคืน
ก็เลยถือโอกาสวิ่งตามเข้าไปแล้วเหนียวไกยิงนายถาวร
นายถาวรเสียชีวิตในห้องน้ำเป็นศพที่สี่
นี่คือลักษณะการเกิดเหตุนะคะสี่ศพจากเหตุการณ์นี้
แล้วในบอยอะหนีไปนะคะ ส่วนในเอ ในเอเขารอดนะคะ ครับ
จริงแล้วนายถาวรตั้งใจจะยิงสารวัตรแม็กซ์และนายเอนะคะ
ในเอหลบหลังนางสาวพิรยาหลบหลังนางเมา
สุดท้ายในเอรอด แต่ในเอเนี่ยอาศัยจังหวะชุลมุนหลบหนีไป ครับ
อืม ก็มีผู้หญิง อีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตนี่เขาก็ เข้ามาที่บ่อน นี่ค่ะ
อาจจะมาลงมาเล่นหรือจะอะไรก็ไม่แน่ใจตรงนี้นะส่วนสารวัตรแม็กซ์
ก็ไม่รู้ว่าจะมาทุลกธุระหรือว่ามาเรื่องส่วนตัวอะไรยังไงที่บ่อนแห่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจตรวจสอบพบว่าบ่อนนี้เป็นบ่อนของเฮียตี้นะครับถูกดัดแปลงแล้วก็ทุบเชื่อมถึงกันเป็นห้องโถงขนาดใหญ่
มีลักษณะทึบไม่มีกระจก มีแต่ช่องลมระบายอากาศนะครับ
นี่เป็นพื้นที่ของอาคารแห่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับอยู่ที่พระรามสามนะครับ
มีหลายชั้นนะครับชั้นที่สองถึงสี่เนี่ย
เป็นที่พักของผู้ที่อยู่อาศัยเขายังมีคนอยู่อาศัยอยู่นะครับ
ลักษณะเหมือนกับเป็นอพาร์ทเมนต์นะครับเป็นอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
ถนนพระรามสามซอยหกสิบหกแขวงช่องนนทรีย์เขตยานาวากรุงเทพ
ที่นี่มีประตูทางเข้าหลักประตูเดียวนะครับแล้วมีประตูลับอีกสองประตู
อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งของอาคาร รอบนอกอาคารชั้นล่างมีกล้องวงจรปิด
ติดตามดูความเคลื่อนไหวสี่มุมรวมแปดตัวนี่ฮะ
ใครไปใครมาเนี่ยเห็นหมดนะครับ มีคอมเพรสเซอร์แอร์ขนาดประมาณ สามหมื่นห้าพัน บี ที ยู
ไม่ต่ำกว่าสิบตัว นี่ครับ รอบอาคารเราไปสำรวจมานะครับ
บ่อนแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางชุมชนนะครับมีร้านค้าร้านของชำ
เชียงกงอยู่โดยรอบ มีทางเข้าออกหลายซอย
นี่ฮะทำเลตรงนี้นะครับ
มีลานจอดรถด้วยนะครับ ตัวบ่อนเนี่ยด้านหลังตึกฝั่งซ้ายจะมีทางเดินซอกตึกเล็ก
ลุถึงลานจอดรถ ลานจอดรถนี่เนื้อที่ประมาณสองไร่นะ
สามารถจอดรถได้แบบโอ้โหหลายสิบคันอะนะ
ตรงเนี้ยนะครับ ลานจอดรถตรงนี้นะครับ
แล้วก็มีซาวน่าอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ ถ้าจะไปดูกับ
สิ่งที่มี นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ในนครบานในพื้นที่นครบานคนหนึ่งที่พูดเอาไว้ว่า
พื้นที่กรุงเทพไม่มีบ่อนการพนันเนี่ยแต่ไปตรวจสอบเส้นทางพบว่าบ่อนเฮียตี้
อยู่ห่างจากสถานีตำรวจนะฮะแถวนั้นคือสอนอทุ่งมหาเมฆ
เพียงแค่ สองจุดสี่ กิโลเมตรนะครับไม่ถึง สาม กิโล
มีรายงานว่าเฮียตี้เฮียตี้ผู้นี้เคยเปิดบ่อนแถวแถวซอยธนิยะย่านศรีลมนะครับ
ถ้าท่านยังจำได้นะ ในช่วงที่ผ่านมาเคยมีการอภิปรายในสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
มีสอสอเอามาแฉในสภาว่ามีบ่อนเฮียตี้อยู่ในซอยธนิยะย่านศรีลม
ตอนนั้นก็โอ้โหไปไล่ตรวจสอบกันแต่ไม่เจอไม่เจอบ่อน
ก็ตอนนั้นนั่นแหละเฮียตี้เนี่ยต้องปิดตรงนั้นแล้วมาหาสถานที่ใหม่
ก็มาได้ที่นี่แหละครับพระรามสามหกสิบหกนะ
ซึ่งปกติเปิดเป็นบ่อนอยู่แล้ว เมื่อก่อนเปิดเป็นบ่อนอยู่แล้ว
เมื่อก่อนเป็นของในอ้วน เฮียตี้ก็เลยมาขอเช่าต่อจากในอ้วน
เพื่อทำบ่อนต่อบ่อนแห่งนี้โอ้โหเขาบอกว่านักพนันที่เล่นกันเนี่ย
คือคนมาเล่นเนี่ยต้องระดับห้าแสนขึ้นไป
เขาที่เอามาลงมาเล่นเนี่ยต้องมีเงินกำมาเนี่ยห้าแสนขึ้นไป
หนักสุดเนี่ยเป็นสิบล้านร้อยล้านก็มี
เขาไปเล่นกันเล็กน้อยอันนี้ไม่ใช่บ่อนแห่งนี้เล่นกันหนักนะครับท่านผู้ชมครับ
หลักครึ่งล้านหลักร้อยล้าน ขณะเดียวกันนะครับ
ทางฝั่งของสื่อกัมพูชานะเขามีข้อมูลด้วยนะ
เพราะมีคนกัมพูชาเขาเสียชีวิตสื่อที่นั่นเขาก็ติดตาม
กัมพูชาให้ข้อมูลบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ่อนเมื่อคืนนี้เนี่ย
บ่อนแห่งนี้ยิงกันเสียชีวิตตั้งสี่ศพถูกลุกหลงไปสองเนี่ย
แต่คู่กรณีเขามีกันอยู่เนี่ยมีคนจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง
นางเมาที่เป็นดิลเลอร์ดิลเลอร์หรือพนักงานแจกไพ่ของบ่อนเนี่ย
แล้วไปมีเรื่องกับคนจีนที่เป็นนักพนันเกี่ยวกับหนี้พนัน
ลักษณะเหมือนมาทวงเงินกันโกงเงินกันเปิดฉากดวนปืนใส่กัน
สารวัตรแม็กซ์ถูกยิงเสียชีวิต
อันนี้จากคำกล่าวอ้างของทางสื่อทางฝั่งกัมพูชานะครับ
จังหวะนั้นน่ะจังหวะที่สารวัตรแม็กซ์ถูกยิงนี่แหละ
กระสุนพลาดไปถูกนางเมาที่อยู่ที่โต๊ะบาคาร่าจนเสียชีวิต
มือปืนชาวจีนก็หลบไปที่ห้องน้ำแล้วถูกตามไปยิงตอนหลัง
เพราะในบ่อนกล้องวงจรปิดถูกถอดออกไป
แต่นี่สื่อฝั่งกัมพูชานะแต่ของเราเนี่ยมันชัดเจนแล้วว่า
เป็นคนไทยชื่อนายถาวรอยู่ที่ห้องน้ำ
นะแต่ว่าคนอื่นที่จะเข้ามามีเพื่อนคนไหนมาเป็นสัญชาติอะไร
ก็รู้ว่ามีอีกสองคนที่เป็นกาดของร้านที่ไปยิง
เขาเสียชีวิตกับอีกคนนึงที่มาด้วยกันแต่ว่าไม่โดนยิง
แล้วก็หนีไปทั้งคู่ ครับ ค่ะ แต่ทีนี้คำถามก็คือตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะอยู่กลางชุมชน
กลางเมืองย่านพระรามสามถ้าเปิดเป็นบ่อนการพนันที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ไม่มีใครรู้เลยหรืออย่างไรเปิดมานานหรือยัง
ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านย่านนั้นนะคะ
ก็ได้ข้อมูลเชิงลึกมาในลักษณะที่ว่า
บ่อนกับสอนอ สองจุดสี่ กิโลเองค่ะคุณผู้ชม

ทีมข่าวไปคุยกับคนแถวนั้นเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าเดิมเนี่ยนะคะจุดที่เกิดเหตุที่เป็นบ่อนเนี่ยค่ะ
เป็นอาคารโล่งเปิดให้คนไปขายของแต่ขายไม่ดีก็เลยปิดไป
ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจ้าของตึกก็เลยดัดแปลงอาคารทำเป็นตึกในลักษณะปิดทึบเลยค่ะ
สักพักกลายเป็นบ่อนเฉยเลยนะคะบ่อนนี้เปลี่ยนมือเจ้าของมาหลายเจ้าแล้วด้วย
เรื่องที่ยิงกันตายในบ่อนไม่เคยเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่เป็นครั้งแรกที่ตายกันถึงสี่ศพนะคะ
คนที่อยู่ใกล้ใกล้แถวนั้นเขาบอกว่าเขาอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนชัดเลยค่ะ
เสียงดังมากนะคะถึงแม้ว่าตึกจะเป็นลักษณะตึกปิดทึบก็ตามแต่คนแถวนั้นไม่มีใครกล้าแม้กระทั่งจะโผล่ออกไปดูค่ะ
ทุกคนกลัวจะโดนลูกหลงแต่คนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าเขานั่งอยู่ในบ้านนะคะ
ลองนับเสียงปืนดูไม่ต่ำกว่ายี่สิบนัดค่ะ ครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบนัด
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเคยเห็นคนแต่งกายคล้ายตำรวจ
ขอใช้คำนี้แล้วกันนะคะแต่งกายคล้ายตำรวจเดินเข้าออกที่บ่อนตรงนี้เป็นประจำค่ะ อืม เห็นหัวเกรียนก็รู้แล้วคนธรรมดา
เราก็ต้องระวังตัวแล้วก็ได้ยินเสียงคนบอกว่าให้ล็อกประตูเขาก็รีบปิดไฟล็อกประตูแล้วก็เงียบ
ครั้งแรกมันหกเจ็ดเหมือนกันครั้งสองอะก็คุณไหลกันออกหมดแล้ว
ร้อยคนเลยเหรอ โอ้เป็นร้อยร้อยคน มีแต่คนรวยด้วยไม่ใช่คนจน ใช่โอ้เงินใส่กระเป๋าเดินทางอะตัวเอง
มีเสียงเขาบอกว่าประมาณยี่สิบเอ็ดนัด
ที่ก็เป็นลักษณะของการลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนันไปเจอกับ
คนนึงเขาพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าว
เขาบอกว่าเขายอมรับว่าเคยไปเล่นในบ่อน
เขาบอกว่าคือข้างในบ่อนเนี่ยนะก็จะแบ่งเป็นโซน
ด้านในมีกล้องวงจรปิดทุกซอกทุกมุม
ส่องทุกโต๊ะบางโต๊ะมีกล้องวงจรปิดสองตัวด้วยซ้ำ
จริงแล้วมีกล้องนักพนันที่เคยเข้าไป
เขาใช้คำว่าเคยเข้าไปนะก็พร้อมจะให้ข้อมูล

เล่นไผ่พนันทัวร์บาคาร่า
ส่วนใหญ่เป็นคนไทยค่ะไม่ได้มีชาวต่างชาติค่ะ
คนเยอะ

แต่ส่วนมากจะเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติครับเนี่ย คนไทย

จะหนักไปทางคนไทยใช่ไหมครับ คนไทย
ใช่ค่ะใช่ค่ะทุกโต๊ะบางโต๊ะโต๊ะละสองตัว
มันน่าจะมีหลักฐานว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนะ
กล้องวงจรปิดได้ไปหมดหรือยังอะไรพวกนี้นะครับนะ
แต่ถ้าถามว่าในบ่อนแห่งนี้เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ

อืมนะพันตำรวจโทสันทนะประยูณรัฐอดีตรองผู้กำกับการ
กองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะครับ คือไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะ
แต่ว่าพันตำรวจโทสันทนะน่ะบอกว่ามีทีมงานที่เข้าไปสังเกตการณ์ความเคลื่อนไหวในบ่อน
แล้วเขาบอกบอกว่าจริงเมื่อคืนนี้ที่เกิดเหตุยิงกันเนี่ย
ที่ว่ายิงกันตั้งแต่ประมาณสามทุ่มเนี่ย ยิงกันสองชุดนะครับ
กระสุนนี่เจาะเข้าที่แก้มซ้าย หลังจากนั้นนายถาวร วิ่งหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำ
ช่วงนั้นนะครับ มีคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็มีกำลังชายชุดดำหนึ่งชุดเข้ามารองับเหตุ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรยังไง นายถาวรยังไม่เสียชีวิตนะช่วงนั้นน่ะ
บอยู่ในบ่อนพร้อมกับมีอาวุธปืนด้วย
หลังจากนั้นมีการยิงกันขึ้นเป็นชุดที่สอง
พันตำรวจโทสันทนะบอกว่า ตรงนี้นี่แหละ
ที่สองเนี่ยที่นายถาวรถูกยิงเสียชีวิตในห้องน้ำ
แล้วมีพนักงานหญิงของบ่อนกับผู้ที่มาที่บ่อนอีกคนนึง
ถูกลูกหลงเสียชีวิตไปอีกสอง รวมเป็นสี่ศพ
ก็เชื่อว่าหลังจากที่เขาใช้อาวุธปืนยิงนะมันก็คงกระสุนหมดอะไร
เขาเลยไปหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำยังอยู่ในที่เกิดเหตุ
แต่ จากการที่สอบถามร่องรอยที่สารวัตรถูกยิงเนี่ย
เป็นการยิงในระยะเหมือนเจาะยิงประชันชิดเลย
ที่โหนกแก้มฝั่งซ้ายอะไรเนี่ยมีร่างมีเห็นเป็นเขม่าวดินปืนเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือแสดงว่าเป็นการเจตนาเข้าไปยิงทำร้ายสารวัตรเลย
เหตุผลก็คงเป็นเรื่องเงินทองหนี้สิน
หลังจากนั้นก็มีการพยายามจะปรับเปลี่ยนสภาพพื้นที่ภายใน
อย่างที่ปรากฏภาพหลุดออกมาในโซเชียล
ก็จะเห็นว่ามีภาพชายนอนถูกยิงตายคนนั้นก็คือสารวัตรแม็กซ์
ขณะที่มีคนตายเนี่ยแต่มีการพยายามขนข้าวขนของคนอะไรมากมายเยอะแยะ

แต่ใครสั่งเป็นใบสั่งของใคร
เพราะหากถ้าหากปล่อยให้นายถาวรเนี่ยมีโอกาสนะ ให้การหรือจะซัดทอดมันก็จะยาวกันไปอีกมากมาย
มันก็เลยถึงต้องมีการดำเนินการ ชีวิตของถาวรก็ต้องจบไป
มีการเล่นพนันได้เสียกันหลักร้อยล้านต่อวันนะฮะ
ก่อนหน้านี้เฮียตี้หรือในตี้เนี่ยเป็นที่เป็นเจ้าของบ่อน
เมื่อก่อนเนี่ยนะพันโนธนะบอกว่าเป็นแค่คนคอยเคลียร์ให้กับท้องที่เพื่อให้เปิดบ่อนได้
โดยจะเปิดให้เจ้ามือมาเช่าโต๊ะเก็บค่าตงโต๊ะใหญ่เก็บหลัก
บ่อนนี้มียี่สิบกว่าโต๊ะ
เพราะฉะนั้นถือว่าบ่อนพระรามสามที่เกิดเรื่องเมื่อคืนนี้
เรื่องของบ่อนเรื่องของวงการในลักษณะแบบนี้คุณชูวิทย์ให้ข้อมูล
แบบละเอียดรู้ลึกรู้จริง คุณชูวิทย์บอกเลยนะคะว่าจุดที่เกิดเหตุบ่อนเฮียตี้ย่านพระรามสามเนี่ยค่ะ เป็นบ่อนใหญ่เปิดมาเกือบยี่สิบปีนะคะ เปิดมาเป็นยี่สิบปีเป็นบ่อนกลุ่มคลาสสิก ครับ โอ้โห
ใครใครในวงการเขาก็รู้จักกันทั้งนั้นที่จอดรถอยู่ที่ซาวน่าแห่งหนึ่ง
แล้วเดินทะลุด้านหลังได้เลยบ่อนเฮียตี้ปิดไปช่วงโควิดสิบเก้า
กลับมาเปิดได้ประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่เองแล้วดูภาพนะคะครับ
อันนี้ภาพที่คุณชูวิทย์ถืออยู่ในมือคุณชูวิทย์บอกว่าคือภาพจริงของบ่อนเฮียตี้
แต่คุณผู้ชมคะหลังเกิดเหตุยิงกันตายสี่ศพศพยังอยู่
แต่โต๊ะเหลือตัวเดียว อุปกรณ์ต่างมันหายไปหมดแล้ว ครับ
นี่นะคะอันนี้คือภาพที่คุณชูวิทย์เอามาให้ดู
ส่วนเรื่องที่สารวัตรแม็กซ์
ถูกยิงตายในบ่อนเนี่ยค่ะอะภาพเปรียบเทียบค่ะ

คุณชูวิทย์ก็บอกว่าก็มันเป็นเพราะอะไรคงรู้กันเองแหละ

ทีนี้ค่ะเรื่องที่สารวัตรแม็กซ์ถูกยิงตายในบ่อน
คุณชูวิทย์บอกว่าก็เห็นใจตำรวจนะ
แต่ที่ให้ข่าวว่าเหตุเกิดจากคนจีนบ้างอะไรบ้างมันไม่มีหรอก
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่มันติดหนี้กัน
แล้วไปเจอกันในบ่อนแล้วก็ทวงหนี้กัน
แล้วก็ไม่พอใจกันแล้วก็ยิงกันตาย

ก็เลยเกิดเหตุยิงกันเสียชีวิตถึงสี่ศพ
คุณชูวิทย์บอกว่าสาเหตุมันก็แค่นี้แหละ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ่อนมันก็มีเรื่องแค่นี้แหละ
ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ หลักก็คือมันชอบเล่นมันเล่นแล้วมันก็ติดหนี้ติดหนี้เสร็จแล้วก็ไปเจอกันในบ่อนนี้
แล้วก็ยิงกัน story มันก็แค่นั้นแหละครับมันคงไม่มานั่งเหยียบเท้าแล้วยิงกันหรอกครับ ไอโซนที่ว่าเนี่ยมันโซน วี ไอ พี มันแบบนี้ คุณคิดดูอย่างนี้มันโต๊ะเดียวที่ไหนนี่โซนเดียวนะนี่ผมพูดเลยว่าโซนเดียวนะไม่ใช่ทั้งบ่อนนะ อันนี้คือโซนเดียว นะหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่อนแล้วก็มีอย่างเงี้ยนะแล้วคุณดูแล้วกันการตกแต่ง

ผมว่ามันน้องหมาเก้านะ
ลงพื้นที่เลยเลยนะมันมีซาวน่ามีลานจอดรถอยู่แล้วมันเดินทะลุหลังทะลุเข้าบ่อนได้เลยอะ คุณชูวิทย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ

โซนกลางและโซน วี ไอ พี โซนที่มีเหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิตสี่ศพ
คือเกิดขึ้นในโซน วี ไอ พี นะคะ ครับ บ่อนใหญ่ๆในกรุงเทพก็จะอยู่แถวแถวย่าน
บางกะปิ พญาไท ปิ่นเกล้า คลองตัน เตาปูน
แต่ละที่จะไม่มีการข้ามถิ่นกันค่ะ แต่บ่อนดาวรุ่งตอนนี้ต้องจับตาบ่อนพนันออนไลน์
มีบ่อนดาวรุ่งด้วยเหรอ ใช่ตอนนี้เป็นดาวรุ่งเลย ครับ
เจ้าของคือตำรวจอันนี้คุณชูวิทย์บอกนะคะตำรวจซอโซ่อืม
เป็นเครือข่ายใหญ่อำนาจสูงธุรกิจสีเทาเยอะเลย
อาบอบนวดทั้งบ่อนมีการติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ที่ต่างประเทศ
เงินหมุนเวียนเป็นแสนล้าน แสนล้านบาทนี่ค่ะ โอ้โห
คุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าการออกมาให้ข้อมูลเนี่ย
ก็เป็นลักษณะที่ว่าควรที่จะต้องมีการควบคุม
ครอบคลุมนะคะ แต่ที่เราได้ฟัง จากทางตำรวจ
ได้บอกกับเราตลอดเนี่ยตำรวจเขาก็ทำงานปราบรามบ่อนอยู่ตลอด
ยืนยันว่าบ่อนมันก็ไม่มีหรอกนอกจากพวกแอบเปิดเล่น
วิ่งไปวิ่งมาย้ายไปนู่นไปนี่มา แต่ข้อมูลคุณชูวิทย์บอกว่า
โอ้โหที่นี่เปิดมาหลายสิบปีนะ นะ ค่ะยี่สิบปีอะ
นี่เป็นภาพที่ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าพื้นที่ไป
เมื่อช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเก็บ หลักฐานต่างเพิ่มเติม
ไปดูร่องรอยวิถีกระสุน ไปเก็บดีเอ็นเอต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวท่านจะได้ฟังพบชนที่แถลงข่าวความคืบหน้าเรื่องคดีนี้ด้วย
แต่เรียนท่านทราบล่วงหน้าไว้นิดหนึ่งก่อน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า ยังระบุฟันธงไม่ได้นะ

เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนว่าที่เนี่ยเป็นบ่อนการพนันจริงหรือเปล่า
นี่อาจจะดูพิสูจน์หลักฐานก่อน
พิสูจน์หลักฐานใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงนะครับ
ในการเข้าไปเก็บหลักฐานต่างในพื้นที่ด้านในนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคราบเลือดร่องรอยความเสียหายต่างนะครับ
เก็บปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอได้สิบปลอกนะครับ
มีปืนสั้นหนึ่งกระบอกซึ่งตกอยู่ใกล้กับจุดที่นายถาวรถูกยิงเสียชีวิต
ตอนนี้ยังไม่รู้เรื่องของรายละเอียด
ชนิดเรื่องขนาดเป็นปืนของใครอะไรยังไง
ต้องรอผลพิสูจน์ทางหลักนิติวิทยาศาสตร์
เรื่องดีเอ็นเอเรื่องลายนิ้วมือ
ในศพของผู้ที่เสียชีวิตทั้งสี่ศพด้วย
พลตมตรีวิสูจน์นาคจูภูมิครับการ
กองพิสูจน์หลักฐานบอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุคาดว่าการใช้ปืนกันเมื่อคืนนี้
น่าจะมีปืนมากกว่าหนึ่งกระบอก
เนื่องจากพบร่องรอยเขม่าวดินปืน ที่ร่างของสารวัตรแม็กซ์แล้วก็นายถาวร
คล้ายการยิงต่อสู้กัน
ขณะที่ทีมข่าวของเราได้ไปสำรวจดูแถวลานกว้างที่เป็นจุดห้องเช่าด้านหลังบ่อน
เป็นจุดมุมอับนะครับตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ

จุดมุมอับด้านหลังบ่อนที่เป็น ลานกว้างที่เป็นห้องเช่าข้างหลังเนี่ย
ไปเจอโต๊ะบาคาร่าตัวหนึ่งนะครับมีรอยเลือดอยู่ด้วยอะ
นี่ฮะ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ใครเอามาทิ้งไว้
มันมีคราบเลือดตกอยู่กองหนึ่งนะฮะ นี่ครับ คือ ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะ
หลักฐานตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่เมื่อคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
เดิมทีโต๊ะนี้ไม่มีใครสังเกตเห็นคราบเลือดตอนไปดูนะคุณเขียนมาสอน นะ
เพราะว่ามันมีกระดาษวางปิดรอยคราบเลือดเอาไว้นะเหมือนกับไม่อยากให้ใครเห็น
แต่ลมมันแรง ลมมันพัดไปพัดมากระดาษมันปลิวมันขาด
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าโต๊ะนี้มันมายังไงนะ แต่โต๊ะนี้เขาคงไม่ ไม่เอาไว้นั่งทำงาน ค่ะ
ทำบัญชีอะไรกันนี้คอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ รู้เลยเนอะ
เขียนแบบอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะ
ส่วนการแถลงของพบชนนะครับทุกผู้ชมครับ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แถลงข่าวเรื่องคดีที่เกิดขึ้นในคดีนี้นะครับ
ยิงกันตายสี่ศพเมื่อคืนนี้ในพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่าเป็นบ่อนพระรามสามของเฮียตี้เนี่ย
พบชนบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าหนึ่งในผู้ตายก็คือคนก่อเหตุ
ซึ่งมีปัญหาส่วนตัวกับนายตำรวจที่เสียชีวิต ก็คงคือนายถาวรกับสล็อตแม็กซ์ ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่มาเจอกันในบ่อนแล้วมีการพูดคุยเจรจากัน
แต่เคลียร์ปัญหากันไม่ลงตัวก็เลยมีการก่อเหตุยิงกันเกิดขึ้น
หลังจากนั้นมีผู้ชายอีกคนนึง มายิงชายคนที่ยิงนายตำรวจเสียชีวิต
แล้วก็หลบหนีไป จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปืนพกหนึ่งกระบอกขนาดเก้ามม.
มีซองกระสุนอีกสองซองมีปลอกกระสุนปืนอีกสิบสี่ปลอก
ส่วนประเด็นที่มีข่าวมาว่าหลังเกิดเหตุยิงกันตั้งแต่สามทุ่ม
กว่าที่กู้ภัยจะเข้าไปเคลียร์ไปเก็บศพได้เนี่ยตีสามตีสี่ค่ะ
สื่อมวลชนนี่ไม่ได้สังเกตการดูข้างในอะไรยังไงเลย
แล้วมีคนเข้าไปแล้วมีภาพหลุดออกมาเป็นภาพนิ่ง สามสี่ ภาพ
เหมือนกับมีกลุ่มคนออกไปเข้าไปขนย้ายอุปกรณ์การเล่นพนันเพื่อจะเคลียร์พื้นที่

ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ขอไปตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะฮะ
เรื่องกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเบื้องต้นจากการตรวจสอบ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าในที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ
ท่านบอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
และสถานที่ที่เกิดเหตุยิงกันตายเมื่อคืนนี้เนี่ย ยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นบ่อนการพนันหรือไม่
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อน ว่ามีการลักลอบเล่นพนันเป็นบ่อนพนันหรือเปล่า
หากพบว่ามีการแอบเปิดบ่อนพนันจริง ก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ยืนยันว่าไม่เข้าข้างใครไม่มีการช่วยเหลือใครอะไรยังไงทั้งสิ้น
เดี๋ยวฟังผบชนนะฮะ ได้มีคำสั่งให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้านะฮะทำการตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงนะฮะว่า สถานที่นั้นเนี่ยเป็น
บ่อนการพนันหรือเปล่านะฮะหรือว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีส่วนรู้เห็นนะหรือมีผล
ประโยชน์หรือเปล่านะก็ตรงไปตรงมาครับ นะเพราะว่าเห็นเรื่องบ่อนการพนันเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วครับน่าเชื่อว่าเป็นลักลอบเล่นการ
งานนะครับ ส่วนจะมีใครรู้เห็นหรือไม่เนี่ยก็ขอเวลาตรวจสอบครับผมสำหรับไอ้เรื่องที่
ล่าสุดครับกองบัญชาการตำรวจนครบานมีคำสั่งย้ายตำรวจห้านายในพื้นที่
ไปปฏิบัติรัชการที่ศูนย์ปฏิบัติการของกองบัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
นี่ครับห้านายนี้ก็มีผู้บังคับการตำรวจนครบานห้า
เจ้าของท้องที่ของสอนอทุ่งมหาเมฆ
มีภูมิกับการสอนอทุ่งมหาเมฆ
มีรองภูมิกับการปราบรามของสน.

แล้วก็สารวัตรสืบสวนของสอนอทุ่งมหาเมฆด้วย

คุณผู้ชมคะวันนี้ที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาค่ะ
นายโซพลเลิงอายุสามสิบแปดปีเป็นตัวแทนสถานทูตกัมพูชา
มารับศพนางเมาสเลเป่าสาวชาวกัมพูชา
ที่ถูกลุกหลงและเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เพราะว่าสามีของเธอติดต่อไปที่สถานทูตกัมพูชา
ขอให้มาเป็นตัวแทนดำเนินการเรื่องเอกสาร
แล้วก็ขอรับศพก่อนเวลาสี่โมงเย็น
แต่ก็คาดว่าไม่สามารถรับศพออกไปได้
เพราะว่าเรื่องของการยื่นเอกสารยังไม่เรียบร้อย
สำหรับนางเมาสเรเปล่าสาวชาวกัมพูชาคนนี้เนี่ยนะคะ
เรื่องต้นได้ข้อมูลมาจากสามีของเธอ
ว่าเธอมาทำงานที่เมืองไทยตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปี

รู้แค่ว่าทำงานอยู่แถวแถวพระรามสาม
แล้วรู้แค่ว่าเสียชีวิตในที่ทำงานเพราะว่าถูกยิง
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกยิงด้วยสาเหตุอะไร
ให้พี่เป็นตัวแทนก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีนายจ้างหรือเปล่า ครั้งแรก

ส่งส่งภาพว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
เขาก็ร้องไห้ร้องไห้เขาว่าไม่รู้ว่าชื่อชีวิตสาเหตุอะไร

แต่เขา ทราบว่าให้ยิงยิงกันก็เสียชีวิตไปครับผม
เขาได้ยินข่าวว่ามาทำงานที่เมืองไทยตรงที่พระรามสาม
เขาว่าไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรเขาก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
เท่าที่เรา เรื่องคาสิโนไหม
ก็เขายังไม่บอกอะไรเลยครับผม
ส่วนการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยของนางเมาสเลเปาเนี่ยนะคะ
สามีของเธอบอกว่าก็ถือเป็นครั้งแรก
ที่ตัดสินใจมาทำงานกับกลุ่มเพื่อนที่เมืองไทย

ที่ผ่านมาก็มีแค่สามีของเธอเท่านั้นนะคะ
ที่เดินทางเข้าออกประเทศไทยเนื่องจากอยู่ติดแนวชายแดน
ส่วนพี่สาวของนายถาวรหนึ่งในผู้เสียชีวิต

ญาติตั้งใจจะรับศพไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดบางแตนอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
แต่วันนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่ายังรับศพไม่ได้

พี่สาวของนายถาวรบอกว่าที่ผ่านมาไม่รู้
ว่านายถาวรไปสถานที่แห่งนั้นได้อย่างไร

คุยโทรศัพท์กันครั้งสุดท้ายก็เมื่อสามสัปดาห์ก่อน
ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าน้องทำอาชีพอะไรด้วยซ้ำ
แต่เท่าที่รู้น้องเองก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอะไร

อายุแปดสิบสามแล้วนะคะ

เพราะมันมันหมดเวลามันต้องยื่นเอกสารค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เลยนี่อยู่คนละทางเลย

อยู่คนละทางไม่รู้เลยไม่รู้สาเหตุ

อะไรก็เราก็ไม่รู้เพราะเราทำงานเช้า
ออกเย็นก็ออก
วันนี้นักข่าวไปถามนายรัฐมนตรีเรื่องนี้นะฮะ
เรื่องที่เกิดขึ้นที่บ่อนพระรามสามเมื่อคืนนี้

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบนะครับ
แล้วก็ให้คนไปตรวจต้องไปตรวจสอบว่ามีใครที่อยู่เบื้องหลัง
คดีที่เกิดขึ้นนะครับต้องเอาผิดให้หมด
แต่ก็ยอมรับว่าการจับบ่อนเหมือนกับการที่เป็นแมวไล่จับหนู
ย้ายตรงนี้ไปเปิดตรงนู้นนะครับ
ซึ่งก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าที่พบชนออกมาแถลงว่า
ไม่มีกล้องวงจรปิดสักตัวในพื้นที่เนี่ยมันเป็นยังไง

คำว่าไม่มีผมไม่ได้ต้องถามต่อที่ว่ามันไม่มีกล้องวงจรปิดหรือไม่มีเทป
หรือมันอัดเทปไม่ได้อัดภาพไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนใหญ่บางทีมันก็เสียนะ แต่ต้องไปดูอีกทีแล้วกันนะให้ความชัดเจน
อย่างน้อยมันก็โดนอยู่แล้วแหละมีบ่อนอันนี้ก็เหมือนแมวไล่จับหนูอะนะ

เพราะฉะนั้นใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเหล่านี้ก็ต้องรับผิดชอบด้วย